คุณผู้ชมเรื่องของความหวังวันนี้ต้องมาแล้วค่ะ
คือช่วงแรกห้องข่าวหัวเขียวเรารายงานไปแล้วหนึ่งรอบ

เพราะตอนนั้นตื่นไม่ทันมีค่ะคุณผู้ชม
เที่ยวแรกพาไปสุรินถิ่นเมืองช้างกันก่อนเลยนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้เขามีการตั้งพิธีสารใหม่
ครอบจอมปลวกกุมารไอ้ไข่นะคะ
บริเวณป่าช้าโคกกลันอำเภอประสาทของสุรินค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทีนี้คุณ บ้านเลขที่ก็ยังมีเลย
เลขที่ศาลก็ต้องมาแล้วล่ะค่ะคราวนี้นะคะ
บ้านเลขที่ของจอมปลวกกุมารไอ้ไข่
ก๊อฟช่วยดูหน่อยดูเห็นไหม
ชัดห้าเก้าสามทับสามค่ะ
จากนั้นร่างทรงก็ทำพิธีขอเลขเด็ดนะครับ
ชูมือบอกใบ้เลขแก่ชาวบ้านด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีการเขียนตัวเลขลงบนกระดาษ
เพื่อให้เห็นชัดคราวนี้ไม่ต้องใบ้เลยค่ะ
ตอนนี้ยังต้องเดาเอานะว่าทำมือเป็นเลขอะไร
แต่ตอนที่เขียนลงในกระดาษเนี่ย
คือไม่ต้องตีความค่ะตัวเลขมันชัดมาก
ก๊อฟช่วยดูหน่อยมองไม่เห็นสายตาสั้น
เขาเขียนอะไรล่ะเนี่ย
ผมขออ่านตามได้ไหมอะ อ่านได้

เก้า สาม สี่ สองอันนี้เขาเขียนตามลายมือเขานะ

ก็ไม่รู้ว่าเลขที่บ้านของศาลใครเป็นคนกำหนดเนอะ

ทีนี้ไปที่บริเวณวัดโบดราชศรัทธาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
มีนักเสียงโชคแห่ไปไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนคู่
แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาพร้อมกับส่องหาเลขเด็ด
นำไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้
ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนนี้แหละครับคุณผู้ชม
อาการคล้ายถูกแฝงร่าง จู่เนี่ยยกมือขึ้นมา
เออร่ายรำไปนะฮะอยู่ที่หน้าศาลชูนิ้วเป็น
นิ้วเดียวบ้างสองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้างก็แล้วแต่บางทีก็ห้านิ้ว
คล้ายกับถูกบางอย่างแฝงร่างเข้าไปควบคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ
เนี่ยฮะก็ร่ายรำกันไปชาวบ้านก็เลยเอาเลขเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ก็ไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะครับ
ครับต่อกันที่วัดเจริญราชรังสรรค์นะครับอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับชาวบ้านเชิญร่างทรงคือนายเทียนสมจิต
หรือว่าหมอทวนอายุเจ็ดสิบสองปีครับจากจังหวัดสะแก้วมาทำ
พิธีบวงสวงเปิดเรือแม่ตะเคียนโบราณทั้งห้าลำที่
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยเรือแม่ตะเคียน
ทั้งห้าลำมีชื่อว่าศรีสุวรรณกัลยาณีศรีสุวรรณกรองการศรีกิติวัน
ศรีกาญจนสิริและศรีขจีวัน
เชื่อว่ามีอายุมากกว่าสองร้อยปีครับ

เกิดอาการนะคล้ายถูกแฝงร่าง

แล้วก็ร่ายรำชูมือบอกเป็นเลขนะฮะ

หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็รีบไปหาซื้อ
ลอตเตอรี่กันเลยทีเดียวเชียว
ลุ้นนะรางวัลใหญ่งวดนี้นะคะ
ไปปิดท้ายกันที่วัดสรรมะเกียง
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้านะคะ

รวมทั้งพิธีเปิดหูเปิดตารูปปั้นพญาอินแปลง
สี่หูห้าตาจำได้ไหมนะคะ
หรือพระยาอินจำแรงนั่นเองค่ะ
หลวงปู่ครูบาบุญยังแห่งวัด

ท่านเป็นประธานในการประกอบพิธีนี่ค่ะ
จากนั้นยังทำพิธีสืบชะตาหลวง
และสืบชะตาแก้ปีชงตามประเพณีล้านนาด้วยนะคะ
ซึ่งครั้งนี้มีประชาชนคนทั่วไป

ใช้เวลาในการทำพิธีรวมแล้วก็สามชั่วโมง
หลังเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านก็แห่กันไป

ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ

ก็ไปดูเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ครูบาบุญยังพบว่า